และไปปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมเรือมังกรทีมชาติไทยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดครับตัวแทนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้ชื่นชมนักกีฬาเรือมังกรทีมชาติไทยนะครับ
และยืนยันว่าจะช่วยผลักดันให้กีฬาชนิดนี้นั้นโดดเด่นในระดับโลกครับ
จากการที่ทีมเรือมังกรไทยนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในศึกเรือมังกรชิงแชมป์โลกที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย
ซึ่งนางสาวสุปรานีคุปตาสาตัวแทนจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติยอมรับว่า
นักกีฬาเรือมังกรไทยนั้นมีความสามารถและใจสู้เกินร้อยครับ
ซึ่งการเดินทางมาชมการแข่งขันในครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าทีมนั้นมีการเตรียมทีมที่ดีไม่ใช่ใส่ใจแค่เรื่องของการซ้อมหรือว่าเรื่องของอุปกรณ์แต่มีแผนในการรับมือในเรื่องของสภาพอากาศที่ แปรปรวนถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันอีกด้วยครับ เฮ้ยมีลุ้นเว้ย
นอกจากนี้นะครับตัวแทนจากบอร์ดกองทุนการกีฬามองว่าเรือมังกรนั้นถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในระดับนานาชาติไม่น้อยเลยทีเดียว
และในอนาคตก็มีโอกาสนะครับที่จะถูกบรรจุเข้ามหกรรมกีฬาใหญ่ๆอย่างโอลิมปิกเกมส์
ซึ่งหากถึงวันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีกับวงการกีฬาไทยเพราะว่าที่ผ่านมาทัพเรือมังกรทีมชาติไทยนั้นแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความสามารถที่ดีไม่แพ้ชาติ